วัยรุ่นทั้งหลายดูเหตุการณ์นี้แล้วจำเอาไว้ให้ดี
ไปกับเพื่อนเวลามีเรื่องเนี่ยแล้วถูกทำร้ายหนีไม่ทันเนี่ยเพื่อนมันทิ้งจริงนะ
เพื่อนทิ้งจริงนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พิจิตรครับ
วัยรุ่นเนี่ยนะเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงกัน
แล้วมีเรื่องกับอีกกลุ่มหนึ่งพอออกมาข้างนอกก็ตามมาไล่ตามมาแล้วมีคนหนึ่งถูกยิงนะฮะ
ตรงนี้นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเห็นว่าจักรยานยนต์ขี่กันมาหลายคนหลายคัน
กลุ่มคนเจ็บเนี่ยเหมือนหนีใครมาแต่มีอยู่คนนึงครับถูกไล่ตามมาแล้วก็ถูกยิงเข้าไปนะฮะ
ดูสิฮะน่ะต้องตะเกียกตะกายคลานไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านอะ

จากที่มาเป็นกลุ่มเยอะแยะเหลือคนเดียว
ส่วนไอ้คนก่อเหตุก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้

เพราะมีเสียงปืนแล้วมีเสียงระเบิดปิงปองด้วย

นี่ฮะจับภาพชัดเจนนี่เขาก็ฝืนใจลุกขึ้นไป

ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่ฮะโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ

หรือว่าจะกลุ่มเพื่อนคนเจ็บหรือว่ากลุ่มที่ทำร้าย

อาจจะเป็นกลุ่มเดิมแล้วกลับตามมาหาเพื่อน
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนั้นนั่นแหละ

ก็ฮิ้วเพื่อนวิ่งไปด้วยไม่ได้เหรอมีตั้งหลายคนอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ

นี่ฮะ ช่วงกลางวันคือ

คนเจ็บตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย

เป็นชาวตะบนคลองขเชนอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
ถูกปืนยิงใส่ศีรษะสองนัดนะฮะ
อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ที่เห็นเขาตะเกียกตะกายพยายามลุกขึ้นเนี่ย
กระสุนเข้าศีรษะสองนัดนะครับ
สพเมืองพิจิตรตอนนี้ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดไปแล้วนะครับ
ที่ถนนนี่ยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะฮะวันนี้นะครับ

แต่ว่ามันไม่ทำงานนะฮะ
ตกอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งแถวนั้นนะครับ

เพราะว่าเจอระเบิดปิงปองที่ไม่ทำงานอยู่ด้วยนะครับ

คนเจ็บเนี่ยไปกับเพื่อนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ

สถานบันเทิง จากนั้นก็
เอาตัดสินใจกลับดีกว่า ตอนกลับออกมาเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์เกาะกลุ่มกันมาตามถนนศรีมาลามาถึงจุดเกิดเหตุ
เจอกลุ่มคู่อรินั่นแหละมาดักรออยู่ข้างทางนะฮะ
ก็พยายามขี่รถหลบหนีกันคู่อริก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามและใช้ปืนยิงใส่
โชคร้ายมากกระสุนมันเข้าศีรษะนายทรงพลที่นั่งซ้อนท้ายรถเพื่อน
เข้าสองนัดเลยนะครับ ล้มลงกลางถนนแล้วโดนปลาระเบิดปิงปองใส่อีกนะฮะ
แต่โชคดีที่ระเบิดปิงปองมันไม่ทำงาน
โอ้โห นี่คิดถึงภาพถ้าโรเบิร์ตปิงปองลูกนั้นมันทำงานเนี่ย
ป่านนี้ทรงพลจะเป็นยังไง นี่โดนยิงกระสุนเข้าศีรษะไปสองนัดสาหัสนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับมี คุณยายคนหนึ่งนะฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้วบอก
ตอนนั้นนอนเฝ้าร้านค้าให้กับหลานอยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วมีเสียงรถจักรยานยนต์หลายคันก็ขี่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้
ก็เลยลุกขึ้นมานะฮะลุกขึ้นมาแล้วก็เปิดม่านดู
แต่ไม่เห็นอะไรเพราะมันมืดถนนมันมืดนะครับ
ก็เคราะห์ดีมากที่ชาวบ้านแถวนี้ไม่ถูกลุกหลงไปด้วย
ได้ลุกมาดูว่ามาลุกลุกป่ะหรือไม่ได้ลุก ครับ ไม่ได้ลุกนี่นะโทษนะ
อ๋อแล้วเห็นเห็นวัยรุ่นเยอะเยอะเยอะ ไม่เห็นนี่ตอนนั้นไม่เห็นได้ยินแต่เสียงรถที่เราออกมาได้ยินแต่ปืนออกมาแล้วไม่มี อ๋อครับผมครับ จ้านี่แล้วรถผ่านไป
ไม่มี เท่านั้นแหละ ก็นอนเลย ยังนึกในใจ ถ้าเกิดมันยิงมา เกิดลูกหลงมาแล้วจะทำยังไงนึกอย่างนั้นแล้ว ครับ ครับ ครับ โอ้โหคือน้องๆดูแล้วนะฮะ ถึงเวลาเนี่ยเพื่อนมันทิ้งจริงๆนะ ที่ว่ารักเพื่อนรักเพื่อนรักกันเหลือเกินเนี่ย ค่ะ เนี่ย
ดูเอาง่ายๆจากคลิปนี้ค่ะ ความว่างเปล่านะตอนนั้นความเวิ้งว้างและกระเสือกกระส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
แม่ แม่อายุห้าสิบสองนะฮะ แม่นี่มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง แม่บอกว่านายทรงพลตอนนี้ลูกชายเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพิจิตรนะครับ
เริ่มรู้สึกตัวแล้วแต่ว่ายังต้องให้ออกซิเจนอยู่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยก็คือทรงพลเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็ก
มาขออนุญาตแม่บอกจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับหลังจากนั้นก็มีคนมาบอกว่าลูกชายถูกยิงบาดเจ็บสาหัส เดี๋ยวฟังแม่นะฮะ
สวนสพมพิจิตรได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆแล้วนะครับ
แล้วก็สอบปากคำกลุ่มเพื่อนผู้เจ็บด้วยนะฮะ
ที่เห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
เพื่อหามูลเหตุแล้วก็หาคนที่ก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่นะฮะ

ถ้าไม่พบพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายจับต่อไป ค่ะ